ก็คือสูบน้ำเจาะโพรงลงถ้ำ

ตอนนี้ยังหาไม่เจอนะครับแต่ก็พยายามกันอย่างเต็มที่
วันนี้ทั้งวันเนี่ยอุปสรรคสำคัญก็คือเรื่องของฟ้าฝน
เดี๋ยวไปไล่ดูกันหน่อยนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ
ประมวลภาพให้คุณผู้ชมได้ดูอย่างนี้นะคะตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะ
ไปดูกันในเพจคนรวมพลคนรักทหารเรือค่ะ
ก็ได้มีการโพสต์อัปเดตข้อมูลการปฏิบัติการการค้นหาด้วย
เมื่อเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะคะ
ซึ่งบางท่านตลอดทั้งวันอาจจะไม่ได้ติดตามข่าวสาร
เราพยายามที่จะสรุปให้เห็นภาพ
คือข้อมูลข่าวสารต่างมันจะพรั่งพลูออกมานะครับท่านผู้ชม
ท่านก็ติดตามได้หลายช่องทางโดยเฉพาะสังคมออนไลน์ในทุกวันนี้นะ
แต่ถ้าเอาแบบที่เป็นทางการแล้วก็ชัดเจนที่สุด
หน่วยงานหนึ่งเนี่ยก็คือเพจนี้นะครับ
เพจรวมพลคนรักทหารเรือนะฮะ
ได้โพสต์อัปเดตข้อมูลการปฏิบัติการในการค้นหาทั้ง สิบสาม ชีวิตในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ
บอกว่าเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีฝนยังตกหนักอากาศที่บริเวณถ้ำเย็นลง ยี่สิบ องศาเซลเซียส

ระดับน้ำคงสูงแล้วก็ไหลเข้าท่วมทุกห้องโถงภายในถ้ำ
เจ้าหน้าที่ทหารบกและตำรวจตระเวนชายแดนพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติ
ยังคงลัดตระเวนแบ่งกำลังปฏิบัติภารกิจ
ส่วนหนึ่งลาดตระเวนรอบถ้ำ
และส่วนหนึ่งลาดตระเวนบนภูเขาเพื่อหาปากปล่องและช่องทางเข้าไปในถ้ำ
ซิลได้ถอนกำลังออกมาจากถ้ำทั้งหมดแล้ว
และได้ประชุมวางแผนกันอีกรอบที่หน้าปากถ้ำ
ทั้งนี้ระดับน้ำสูงขึ้นอย่างรวดเร็วบางจุดเกือบถึงเพดานถ้ำ

สูบน้ำขนาดใหญ่ที่อยู่ภายในถ้ำ
มน้ำไปแล้วแปดเครื่องระดับน้ำภายในถ้ำขึ้นสูงอย่างรวดเร็ว
ขณะนี้วัดระดับน้ำได้ที่สามสิบเซนติเมตรต่อนาที
พลตำรวจเอกวิทยาชัยทรงเมตตารองพบตรพร้อมกับอาสาสมัคร
นำสุนัขเคนายเตรียมพร้อมขึ้นไปบนดอยผาหมี
เพื่อหาช่องทางช่วยเหลือสิบสามชีวิต
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าตัดกระแสไฟฟ้าภายในถ้ำทั้งหมด
ระดับน้ำไหลท่วมเกือบถึงปากถ้ำ
ยุติการโรยตัวเนื่องจากสภาพอากาศปิดฟ้ามืด
มีการเสนอให้เจาะผนังของถ้ำในจุดที่ไม่เป็นอันตราย
กู้ภัยสปลาวเดินเท้าขึ้นยอดดอยผาหมี

เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถเข้าถึงจุดพัทยาบีช
เจ้าหน้าที่ยังไม่พบน้อง
แล้วก็มีการติดแฮชแท็กเอาไว้นะครับ
แท็กกองอำนวยการร่วมศูนย์ค้นหาผู้ประสบภัย
อันนี้เขาสรุปเอาไว้สำหรับตั้งแต่ช่วงสายของวันนี้

ค่ะ คือถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ติดตามข่าวสาร
เราพยายามที่จะไล่ให้ฟังแบบนี้เนี่ยนะคะ
เอาล่ะหลังจากนั้นสักประมาณเที่ยงครึ่งค่ะ
ก็ได้มีการโพสต์ต่อนะคะระบุบอกว่า
ฝนที่ตกต่อเนื่องระดับน้ำขึ้นเร็ว
ใช้เครื่องสูบน้ำ๒๐เครื่อง

น้ำมันดันเข้ามาปิดโพรงถ้ำ

น้ำไหลเอ่อออกมาถึงหน้าถ้ำ
ทำให้ช่องทางเข้าถ้ำเนี่ยคือ

ทีมนักดำน้ำมนุษย์กบ

ก็จะสามารถเข้าถ้ำได้

ลาดตระเวนบนสรรเขาของถ้ำหลวง
ไปดูซิว่ามันมีปล่องมันมีโพรงที่จะเชื่อมลงไปในถ้ำหลวงได้หรือเปล่า
รวมพลคนรักทหารเรือยังได้โพสต์อีกครั้งหนึ่ง
นะครับสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ระบุข้อความเกี่ยวกับกองกำลังภาคพื้นแปซิฟิก

ก็มีการส่งทีมค้นหาแล้วก็ช่วยกู้ภัย
ติดตามค้นหาทำภารกิจนี้
ตามคำร้องขอของรัฐบาลไทย
ผู้บัญชาการสูงสุดกองบัญชาการทหารภาคพื้นแปซิฟิกของสหรัฐ
ก็หลังจากที่รัฐบาลไทยร้องขอไปเนี่ยนะคะ
ท่านเองก็มีการอนุมัติคำสั่ง
ส่งเจ้าหน้าที่ทหารเรือแล้วก็พลเรือนสหรัฐอเมริกา
ที่มีความเชี่ยวชาญด้านการบรรเทาสาธารณภัย
ด้านการกู้ชีพทางทะเลแล้วก็ในถ้ำ
มาร่วมสมทบกับเจ้าหน้าที่ของไทย
เพื่อช่วยเหลือแล้วก็ออกปฏิบัติการกับภารกิจครั้งนี้
ประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญด้านบรรเทาสาธารณภัย
ของกองทัพเรือสหรัฐ แล้วก็ทีมผู้เชี่ยวชาญจากกองทัพสหรัฐ
รวมทั้งพลร่มกู้ภัยแล้วก็หน่วยรบพิเศษกองทัพบกสหรัฐด้วย
ส่วนล่วงหน้าเนี่ยนะคะคุณผู้ชมได้มีการเดินทางมาก่อน
มาสำรวจมาตรวจสอบมาลาดตระเวนดูพื้นที่
เมื่อสักประมาณตีสี่ที่ผ่านมา ครับ
ได้มีการเข้าร่วมการประชุมแผนการการปฏิบัติการค้นหา
ที่กองอำนวยการร่วมศูนย์ประสานงานกู้ภัยถ้ำหลวง
เมื่อสักประมาณเก้าโมง เก้าโมงครึ่งที่ผ่านมา ครับ
หลังจากนั้นก็มีการให้ข้อมูลเอาไว้ว่า
นาฬิกาทหารเรือแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านการบรรเทาสาธารณภัย
กู้ชีพทางทะเลและก็ถ้ำจากกองบัญชาการทหารสหรัฐ

ก็เดินทางแล้วก็วางแผนปฏิบัติภารกิจ
ดำเนินการติดตั้งมอนิเตอร์พร้อมกับเครื่องอุปกรณ์รับส่งคลื่นสัญญาณ
โดยใช้ดาวเทียมสำรวจภาคพื้นธรณีวิทยาทางทหารของสหรัฐ
โคจรอยู่เหนือน่านฟ้าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้

คืออันนี้เข้ามาสแกนภูเขาเลยนะฮะ

หากพบกลุ่มเด็กมันจะแสดงผลเป็นรูปคน

แล้วก็เจาะตรงนั้นเจาะตรงจุดแถวนั้น
เพื่อจะได้เข้าไปช่วยเหลือทันทีนะฮะ อ่า ค่ะ
วิธีการนี้ถือว่าแม่นยำมากนะครับ
ก็คงจะทำให้ง่ายขึ้นสำหรับการที่จะช่วยเหลือนะ
ถ้าเห็นขึ้นมาจริงว่าเออมีกลุ่มคนอยู่ตรงไหนเนี่ยนะ
ไม่งั้นดำอยู่ใต้น้ำข้างล่างเนี่ยโอ้โหในถ้ำเนี่ยมันขุ่นนะครับ ขณะที่เพจ ของ ชมรมคนรักทหารเรือนะครับ คนรักทหารเรือนะฮะรวมพลคนรักทหารเรือ
ยังได้โพสต์อัปเดตข้อมูลปฏิบัติการค้นหานะครับ

ทำทุกมิติยังดำน้ำเข้าไปในถ้ำไม่ได้
มนุษย์กบแบ่งกำลังพลขึ้นสำรวจบนภูเขา
ฝนที่ตกต่อเนื่องระดับน้ำขึ้นเร็ว
ใช้เครื่องสูบน้ำยี่สิบเครื่องสูบน้ำ

น้ำดันขึ้นมาปิดโพรงถ้ำภายในหมด
น้ำไหลเอ่อออกมาถึงหน้าถ้ำ
ทำให้ช่องทางเข้าภายในถ้ำนั้นถูกปิดลง
อันนี้ตอนสิบสามนาฬิกานะครับตอนบ่ายนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาที
ได้มีการสรุปสถานการณ์ล่าสุดนะครับ
บอกว่ายังมีน้ำท่วมขังอยู่ภายในถ้ำ

แต่ต้องประเมินอย่างรอบครอบ
ซิลเข้าไปทำงานแล้ว
แต่ยังเข้าไม่ถึงพัทยาบีช
สูบน้ำยังไม่เต็มประสิทธิภาพ
ต้องวางสายไฟให้เหนือน้ำกันไฟรั่ว
เจ้าหน้าที่ดำเนินการเจาะบาดาน

นะฮะอ่านี่เป็น สถานการณ์ล่าสุด
ในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
ที่ทางเพจรวมพลคนรักทหารเรือได้
สรุปแล้วก็รวบรวมมาให้ทราบกันนะฮะ